ที่อุดรธานีนะครับมีชายหญิงสองคนเพิ่งแต่งงานกันได้สองเดือน
สุดท้ายเนี่ยมีปากเสียงเรื่องหึงหวงกันนะครับ
ฝ่ายชายใช้มีดแทงฝ่ายหญิงจนเสียชีวิต
หลังจากนั้นขี่จักรยานยนต์ไปมอบตัวกับตำรวจที่โรงพักนะครับ
สพเพ็ญจังหวัดอุดรธานีก็เลยมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ตรงจุดนี้นะครับเป็นบ้านพักในพื้นที่บ้านกิวตำบลนาผู้อำเภอเพล
นี่นะฮะ คือทีแรกเนี่ยบาดเจ็บสาหัสอยู่นี่ฮะ
ป้ายงานแต่งงานยังอยู่อยู่เลยเพิ่งแต่งงานได้สองเดือนนะครับ
ฝ่ายหญิงที่ถูกแทงจนเสียชีวิตเนี่ยตอนแรกไปถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ย
บาดเจ็บสาหัสนะครับก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
คือนางสาวอาริยาชื่อเล่นชื่อแบมอายุสิบเก้าปีเท่านั้น
ถูกมีดแทงเข้าใต้ราวนมด้านซ้ายทีนี้มันไปตัดคั่วหัวใจนะฮะ
คือมีดที่แทงเข้าไปเนี่ยทะลุหลังเลยนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุก็คือสามีที่เพิ่งแต่งงานกันได้สองเดือน
ชื่อนายชัยวัดสุยเสนาหรือนายแบ็กกี้อายุยี่สิบหกปี
ผู้ชายคนนี้ครับ หลังก่อเหตุนายชัยวัฒน์เนี่ยไม่ได้หลบหนีนะฮะ
ขี่จักรยานยนต์คันนี้ครับ ทีแรกเนี่ยหนีไปก่อนนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสิบห้านาฬิกาเมื่อวานนี้
ก่อนจะไปมอบตัวตอนหลัง นะฮะทีแรกขี่ออกไปเลยนะครับจากบ้านไปเลย ค่ะ
อยู่ทางเข้าบ้านหลังใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับในห้องนอนก็มีร่องรอยการต่อสู้อยู่
มีพวกกองเลือดมีมีดปลายแหลมสำหรับปอกลูกตาลยาวสักหนึ่งฟุตอะ
สุดท้ายตัดสินใจไปมอบตัวกับตำรวจนะฮะ
ตอนนั้นเนี่ยไปที่สพเมืองอุดรธานีนะครับ
คนที่หันหลังอยู่เนี่ยครับ เนี่ยทำท่าทำทางอยู่เนี่ยนะครับ
สักบ่ายสามครึ่งเมื่อวานนี้ท่าทางเมามาเลยล่ะนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยแทงตอน สิบห้านาฬิกานะครับ วันนี้แหละฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้นะครับ
เหล้านี่คละคลุ้งเลยในมือเนี่ยถือขวดเหล้าอยู่ด้วยนะ เหลืออยู่ครึ่งแบนนะครับบอกว่าขอมามอบตัวก่อเหตุใช้มีดแทงภรรยาบาดเจ็บสาหัสในห้องนอนที่เป็นเรือนหอของตัวเอง แต่ตอนนั้นเนี่ยผู้ต้องหายังไม่รู้ว่าที่แทงแล้วก็หนีออก

คือภรรยาสุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ผู้ต้องหาอ้างนะฮะคำกล่าวอ้างผู้ต้องหานะครับ
บอกว่าภรรยาเนี่ยมีผู้ชายคนอื่นนอกใจเขา
แต่ต้องให้ความทำกับผู้ตายด้วยนะฮะเขาไม่สามารถพูดได้แล้วนะครับ
ตอนนี้ไม่สามารถชี้แจงได้เจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุ
ซึ่งก็คือพ่อของนายชัยวัดผู้ต้องหาบอกว่า
ผู้ต้องหาเป็นลูกชายคนโตนิสัยใจร้อนเป็นนักเลง
แต่ก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใคร
หลังจากคบหาดูใจกับน้องแบมได้สักห้าปีได้นะครับ
ก็เพิ่งจัดงานแต่งเมื่อสิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมา
แต่งงานกันเสร็จก็ให้ลูกชายคนโตเนี่ยไปอยู่ที่บ้านหลังเล็ก
ที่สร้างให้เป็นเรือนหอแต่ก็เห็นมีปากเสียงเรื่องหึงหวงกันอยู่เป็นประจำนะครับ
ทีแรกก็คิดว่าเป็นธรรมดาอาจจะเป็นของการทะเลาะของสามีภรรยาปกติ
แต่เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากเสร็จพิธีแต่งงานเสร็จลูกสะพ้ายเนี่ย
ขอให้ลูกชายเลิกเล่าเพราะเวลาเมาเนี่ยชอบพูดไม่รู้เรื่อง
เหมือนกับเปลี่ยนเป็นคนละคนนะลูกชายเนี่ยยังเอาพานดอกไม้มาขอเข้ามาพ่อกับแม่ภรรยาอยู่เลย
บอกจะเลิกกินเหล้าแล้วนะแต่ก็หวนกลับมากินเหล้าอีก
ก็คือล่าสุดก็วันเกิดเหตุนี่แหละนะฮะ ก็มาก่อเรื่องจนได้นะครับ
เถียงกันอยู่แหละแต่ว่าแถวๆนี้มันมีคน อืม
กันโดนเตือนพวกเราก็จิแท่งกันได้ ครับผิดกันเพราะว่าคิด
ว่าจะเป็นคักปานนี้ไหมครับ อืม หลายหลาย ครับ อยากสิบอกอยากสิบอกพี่ชายว่าจังไหน

พลโนตรีพิษณุอุณเสรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี
ไปสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยตัวเองนะฮะ ผู้ต้องหานี่สุดท้ายเนี่ย
สารภาพว่าลงมือจริงทำไปเพราะเมาแล้วก็ระแวงว่าภรรยาจะมีคนอื่น
ตำรวจสพเพ็ญคุมตัวนายชัยวัดไปทำแผนนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะชาวโบ้งชาวบ้านมารอดูกันเต็มไปหมดนะครับ
เป็นจุดในบ้านก่อนที่ทำแผนที่อ้างว่ามีปากเสียงกับภรรยา
แล้วคว้ามีดที่อยู่ในบ้านเนี่ยแทงใส่ภรรยา
หลังจากนั้นก็ไปจุดที่สองที่ขี่จักรยานยนต์ของตัวเองเนี่ย
ออกจากบ้านไป คือบ้านเนี่ยเป็นท้องที่สพเพลค่ะ
แต่ขี่จักรยานยนต์ออกไปเนี่ยไปมอบตัวที่สพเมืองอุดรธานีสามสิบกิโลเมตรได้นะครับ
เสร็จเรียบร้อยก็ไปจุดทูบขอเข้ามา ภรรยาที่แทงเขาเสียชีวิต
ช่วงนี้ พ่อกับแม่ของผู้ตายเข้ามาด้วย พ่อกับแม่ตัวเองก็อยู่ด้วย

เฮ็ดยังไงมึง

กี้อยากบอกอะไรกับครอบครัวภรรยาไหมเป็นครั้งสุดท้าย

แม็กกี้อยากบอกอะไรกับครอบครัวภรรยาไหมเป็นครั้งสุดท้าย

ฮะ

แม็กกี้อยากบอกอะไรกับครอบครัวภรรยาไหมเป็นครั้งสุดท้าย

ชีวิตลูกแม่
มันเกิดไปแล้วล่ะ เกิดไปแล้ว
ขอโทษแม่ขอโทษ

ที่ถูกแทงจนเสียชีวิต

ของภรรยาด้วย แต่

ชีวิตลูกเขาคืนมาได้ไหม ถึงขั้นเป็น

เลยนะฮะ หลังจากนั้นสพเพลก็นำตัวผู้ต้องหากลับไปดำเนินคดีต่อนะครับ
ทุกผู้ชมครับ ญาติของสองครอบครัวก็
ไปเก็บข้าวของเครื่องใช้ของน้องแบมที่ ถูกนายชัยวัดทำร้ายจนเสียชีวิต
แล้วนำไปชาปนกิจศพทันทีนะครับ เมื่อ สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมาที่ป่าช้าวัดบ้านกิ่ว
คือตามความเชื่อของคนในพื้นที่เชื่อว่าลักษณะการเสียชีวิตแบบนี้เนี่ย
ก็จะชาปนกิจศพเลย ไม่ต้องทำพิธีสวดพระอภิษฐรรม
นี่เป็นระหว่างช่วงที่แห่ศพรอบเมน คุณแม่ของน้องแบมก็ยังทำใจไม่ได้
ร้องไห้ตลอดเวลา เธอบอกมันกระทันหันเหลือเกินนะครับ
แล้วก็บอกกับคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
แม้ว่านายแบ็กกี้หรือว่านายชัยวัดจะมากราบขอเข้ามาแม่กับครอบครัว
แต่ก็ทำใจไม่ได้ คือทำได้ก็คงแค่อโหสิกรรมนะ
แต่ก็ไม่คิดมาก่อนว่าจะทำกันได้ขนาดนี้
ทั้งสองครอบครัวที่ผ่านมาก็รักใคร่กันดีค่ะ ญาติของน้องแบมเนี่ย
บอกว่าสนิทกับน้องแบมมากล่าสุดสิบเก้ามีนาคมยังคุยกันอยู่ตั้งใจ
มางานแต่งน้องแบมนะแต่มาไม่ได้ตอนนั้นมันติดโควิด
คิดเลยว่าสุดท้ายแล้วการไม่ได้มางานแต่งงานในวันนั้น
กลายเป็นว่าวันนี้ที่ได้มาเนี่ยคือมางานศพแทน
เขาน่าจะห่วงน้องหนูอะแต่น้องหนูไม่ได้เป็นคนแบบนั้น
คือเขาห่วงเขาระแวงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่เมื่อสามเมษายนที่ผ่านมา
แบมยังโพสต์รูปคู่ในชุดแต่งงานนะครับยี่สิบเจ็ดเมษายนเธอยังโพสต์
ตำรวจเนี่ยยังอ้างตลอด ว่าภรรยามีคนอื่นภรรยาไม่รัก
ครอบครัว ของ ทางฝั่งผู้ชายเนี่ยเขาบอกเขาก็รักน้องแบมเหมือนลูกแท้นะฮะ
เป็นสะพ้ายที่ดีมากเป็นเด็กน่ารักมากเป็นแม่ศรีเรือนด้วยตอนนี้
ฝั่งของผู้ต้องหาเนี่ยครอบครัวฝั่งผู้ต้องหา
เขาบอกว่าเขาเห็นใจฝั่งของผู้สูญเสียมากนะครับ

เสียใจมากแต่ สงสารลูก

สุดใจสงสารมาก
ต้องบอกว่าน้ำเปลี่ยนนิสัยจริงนะฮะเหล้าเนี่ย

พ่อผู้ต้องหาบอกกับลูกชายปกติเป็นคนดีนะ
ดื่มเหล้าดีเนี่ยเป็นคนละคนเลยเวลาดื่มเหล้า
เพราะว่าตอนมาที่โรงพักนี่ยังเมาอยู่เลยในแก๊กกี้เนี่ย
ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายพบถึงสองร้อยสิบสองมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะฮะ

ตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ